การเป็นนักแสดงตัวเล็กๆนี่มันไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้
รู้สึกแย่ขนาดไหน
ไม่มีใครช่วยเหลือ คือโดนช่างตัดผม ตัดหูครับ
และตอนนี้ครับระยะเวลาผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆแล้ว
โอ๊ตยังไม่ได้รับการเยียวยาใดๆ นอกจากค่ารักษา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แล้วทำงานในวงการบันเทิง ทำงานแสดง ลำบากใจมากๆเลยครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับโอ๊ตต้องแจ้งทุกคนนี้ก่อนนะครับว่า
ซึ่งร้านตัดผมร้านเนี้ยช่างตัดผมคนนี้ เป็นสปอนเซอร์ให้กับทางสังกัด นะครับ

ผมยาว หรือว่าต้องการทำผมทรีทเมนต์สีผม ต้องไปทำกับร้านนี้เท่านั้น
แต่โอ๊ตออกมาเพื่อปกป้องสิทธิของตัวเอง ที่โอ๊ตไม่ได้รับการเยียวยาใดๆเลย
ตั้งแต่เกิดเหตุโอ๊ตรู้สึกว่าโอ๊ตเสียใจกับเหตุการณ์นี้มาก
สุขภาพจิตโอ๊ตเสียไปเลยนะครับทุกคน รู้สึกแย่มากๆครับ

ตัวใหญ่

ไหน ไม่มีใครช่วยเหลือ ไม่มีใครมา
แบบ

สุขภาพจิตอดเสียไปเลยนะครับทุกคนรู้สึกแย่มากมากมาก
อดทนไม่ไหวแล้ว
คนโอ๊ตแบบ
โอ๊ตอยากได้รับความเป็นธรรมโอ๊ตอยาก
มาเรียกร้องสิทธิ์ให้ตัวเองนะ
สุขภาพจิตอดเสียไปเลยนะครับทุกคนรู้สึกแย่มากมากมากมาก